ส่วนมวยสากลนะครับมีชิงกัน

โดยนักกีฬาไทยก็น่าจับตามองนะครับคือเราเข้าไปห้ารุ่น
โดยธานีระรินรมนะครับรินรำขออภัยนะครับ
นักชกในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมที่เข้าร่วมการแข่งขัน
เป็นครั้งแรกก็มีโอกาสในการเข้าชิงแบบพลิกความคาดหมายนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ

จะมีการชิงชัย หก เหรียญทองในกีฬามวยสากลครับ
หนึ่งในนักกีฬาที่น่าจับตามองก็คือธานีระรินรำ
นักกีฬาในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมชายนะครับ
ต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างนานาครับ
ก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม

ทำให้เขาจะเป็นตัวความหวังของนักกีฬาไทยที่จะคว้าเหรียญรางวัล
เรื่องราวของชีวิตของเขามีให้ติดตามกันในหลายแง่มุมครับ
ธานินรรินรำเป็นชาวจังหวัดบุรีรำครับ

เมื่อพ่อแม่ของเขาแยกทางตั้งแต่ยังเด็ก
แต่ก็ต่อสู้กับโชคชะตาที่ไม่เป็นใจ
ก้าวมาเป็นนักกีฬามวยสากล
ด้วยรูปร่างที่เล็กทำให้ธานีเล่นในรุ่นไลฟ์ฟลายเวท
โดยมีเจ้าสดชัดชัยบุตรดีเป็นไอดอลในการชกมวยของเขา

เมื่อเขาเดินทางมาร่ำลาคุณพ่อครั้งสุดท้าย

แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย

แต่จิตใจของธานีแข็งแกร่งมาก

ใช่ครับผมวางเป้าไว้ว่า
เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาคุณพ่อเสียชีวิตไป
ผมจะเอาเหรียญทองไปให้คุณพ่อให้ได้ผมว่าอย่างนี้
เขาต้องเจอกับแชมป์เก่าจากอินโดนีเซียครับ
ซึ่งตามหน้าเสือแล้วเป็นรองพอสมควร
สุดท้ายก็ล้มแชมป์เก่าได้
ที่รอบรองชนะเลิศคะแนนจะตามนักชกจากเวียดนาม
ทำให้ธานีผ่านเข้าชิงชนะเลิศในรายการแรกที่เขาใฝ่ฝันได้สำเร็จ
ที่ผ่านมาเราก็ซ้อมมาเต็มที่เหมือนกันผมไม่กลัว ผมก็เลยไป search ดูในพวก Google ในอินเทอร์เน็ตไปเขาเป็นแชมป์เก่าผมเลยเข้าไปดูในพวก YouTube อยู่เลยอะเขาเป็นแชมป์เก่าไม่กลัวไงครับก็ไม่กลัวถามว่า
ขึ้นไปบนเวทีครั้งแรกในชีวิตเรามันก็ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติแหละ
อันไหนที่แบบเราแบบไม่เคยทำ
พอเราขึ้นไปโอ้โหมันแมทใหญ่
แบบตื่นเต้นประมาณนี้
ผมพูดในใจเลยว่าผมไม่กลัว
ถึงเขาจะเข้มเก่าขนาดไหนก็ช่าง
เพื่อตอบแทนพระคุณคุณพ่อของเขา
เขาจะต้องทำให้เป็นจริงให้ได้ครับ

และเดินตามความฝันของตัวเองอย่างมั่นคง
แฟนชาวไทยร่วมติดตามให้กำลังใจธานีในวันนี้นะครับ